มาบ้านเราที่เกาะพงันสุราธานีนะมาฟูลมูนปาร์ตี้
แล้วเท่านั้นไม่พอที่เกาะพังงันเนี่ยคือเขาไปเที่ยวป่า
ทีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติหลงป่าค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณคิดดูสิไปหลงตอนประมาณสักสองทุ่ม
หากันแบบหลายชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
ถามว่าเจอตัวไหมเดี๋ยวบอกค่ะนี่ให้ดูก่อน
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังระดมกำลังไป
ไปหาตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผู้ชายกับผู้หญิง
ผู้ชายเนี่ยเป็นชาวสเปนนะส่วนผู้หญิงเป็นชาวเบลารุสค่ะ
หลงป่าอยู่ในพื้นที่ของตำบลเกาะพงันที่สุราธานีนั่นแหละ
ตำรวจภูทรเกาะพงันแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทานเสด็จ
ฝ่ายปกครองมากันหมดเลยค่ะดึกดื่นแค่ไหนก็ต้องมาปฏิบัติหน้าที่
คิดดูตั้งแต่สองทุ่มกว่าหากันอยู่สองชั่วโมงกว่านะ
ขึ้นเขาห้ากิโลอะจนประมาณสักสี่ทุ่มเกือบครึ่งค่ะครับ
จังหวะนี้ทีมค้นหาเจอคุณเจอนักท่องเที่ยวถามว่าเจอในสภาพไหน
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ามีค่ะนักท่องเที่ยวไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับเนี่ย
แต่แต่ดูท่าทางเห็นไหมดื่มน้ำอึกอึกอึกอึกอึก เขาเหนื่อยอิดโรยอะ เออ
ก็เอาตัวนักท่องเที่ยวให้กินข้าวกินน้ำแล้วก็นำตัวส่งที่พัก
ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวเหนื่อยคุณ เจ้าหน้าที่ยกน้ำกระดกอึกๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
เพราะอะไรการค้นหาถึงเจอตัวลุล่วงไปได้ด้วยดี
เพราะว่าบนเขาเนี่ยยังมีสัญญาณโทรศัพท์ไงอย่างน้อยติดต่อสื่อสารกันได้
แล้วนักท่องเที่ยวเขาก็โทรขอความช่วยเหลือผ่านทางสายด่วน หนึ่งหนึ่ง
ก็เลยทราบพิกัดว่าอยู่ตรงไหนตามไปจนไปหาตัวเจอแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ